พาไปด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
คือด่านช้างเนี่ยนอกจากจะมีธรรมชาติสวยงามแล้วนะคะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบภาพมาก่อนเลยนะคะ
อะไรฮะ ผัดไทยผัดไทยสูตรโบราณอร่อยมากเลยนะจ๊ะพี่จ้า
อร่อยไหม อร่อยมาก
ต้องฟังเสียงนะเขาผัดแล้วเคาะกระทะแบบนี้
แหละค่ะร้านกระทะทะลุ สมชื่อร้านนะ อร่อยมากคนไปชิมแล้วบอกว่าติดอกติดใจเลยนะ
ผัดไทยกระทะทะลุแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

จะได้รู้กันแน่แต่ที่แน่เนี่ยเขาเปิดขายมากว่าสิบปีแล้วนะคะ
โดยเฉพาะเมนูผัดไทยกุ้งสด
ใครมาทุกคนต้องสั่งเมนูนี้ค่ะ
แล้วเขามีสามไซส์สามขนาดให้เลือกนะคะ
ใหญ่กลางเล็กท่านเอาแบบไหนสุดแต่ใจจะขวายคว้าเลยจ้ะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนะคะ
ชื่อว่าคุณจิรานรึกิติเริกอายุหกสิบเอ็ดปี
เล่าบอกว่ากลเม็ดเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าถูกปากถูกใจนะคะ
แล้วก็มัดใจลูกค้าได้อยู่หมัดอยู่มือเลยก็คือ
ก่อนที่ลูกค้าจะเอาผัดไทยใส่ปากเข้าไป
คุณจิราบอกว่าแม่ค้านี่แหละต้องใส่ใจก่อน
ใส่ใจก่อนนึกเสมอเลยว่าลูกค้าทุกคนกินแล้วต้องประทับใจ
เสียเงินแล้วจะต้องได้กินของดี
คือคุณป้าจิราบอกแบบนี้บอกว่าก็เหมือนทำให้เรากิน

เราก็ต้องทำของดีให้กินเราก็ต้องให้ลูกค้าได้กินของดี
รักลูกค้าดุดญาตินั่นเองนะคะ
ทีนี้ถามว่าเคล็ดลับล่ะ
ลับก็คือใช้น้ำมะขามเปียกแท้บางร้านใช้หัวเชื้อไง
อันนี้ใช้น้ำมะขามเปียกแท้เลยนะคะ
ในการทำเครื่องปรุงน้ำผัดไทย
รวมถึงใช้ของสดใหม่ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งคือบางร้านเนี่ยกุ้งโอ้โหเหม็นหื่นมาก
นี่กุ้งนี่คืออร่อยนะครับ
พริกถั่วคั่วใช้วันต่อวันเท่านั้นเลยนะคะ
จะไม่เก็บค้างค่ะก็เลยเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้านะคะ
กลายเป็นว่าทุกคนบอกปากต่อปากบอกต่อกันไปเรื่อยนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยตอนขายที่กรุงเทพมหานครกรทมเนี่ย
คุณป้าจิราแกบอกว่าเคยขายได้วันละเดาซิพี่บุ๊คพี่ดาว

ขายกรุงเทพได้วันละเท่าไหร่เมื่อก่อนนะ

จานสามหมื่นต่อ

ลูกค้าต้องรอคิวยาวรถติดกระทั่งเลิกขาย
แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่สุพรรณบ้านเกิดที่ด่านช้างนะคะ

เดี๋ยวถ้าไปสุพรรณจะแวะไปทานของป้าจิรานะคะ

แล้วยังคงได้รับความนิยมชมชอบจากลูกค้าต่อเนื่อง
ดูสิเส้นหนึบแบบนี้นะคะ
ส่วนชื่อของร้านว่าผัดไทยกระทะทะลุ
เพราะว่าถ้าไปถึงร้านจะเจอกระทะเต็มไปหมดเลย

ที่หน้าร้านเขามีกระทะที่มันทะลุแล้วคือกระทะที่เคยใช้แล้วเนี่ย

เป็นการยืนยันว่านี่ผัดจริงกระทะทะลุจริง

แล้วถามว่าทำไมถึงอร่อยแบบนี้แล้วมันหอมมากเลย
เวลากินเข้าไปในปากเนี่ยยั่วมากเลยนะคะ

มีการเคาะตะหลิวจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของแกเลยนะคะ
รวมถึงทำตลอดทั้งวันเนี่ยเวลาทำแบบนี้คุณเคาะดันกระทะมันก็ทะลุ
อย่างที่พี่บุ๊คบอกไปนะคะพอใช้งานไม่ได้ก็จะ
แหมก็เสียดายก็เลยนำมาแขวนไว้ชายคาบ้าน
ก็กลายเป็นว่าเรียกติดปากกันว่าผัดไทยกระทะทะลุนะจ๊ะ
มีภาพหน้าร้านไหมครับ
ร้านเขาจะเห็นแขวนเต็มไปหมดเลยกระทะทะลุทั้งนั้น
คุณป้าบอกว่าคือทำมาเป็นสิบสิบปีนะครับ
คือเหมือนอีกอันหนึ่งที่เป็นป้ายหน้าร้านเลยคุณ
เขาทำเป็นจุดถ่ายรูปเลยยืนยันว่าผัดจริงกระทะทะลุจริง
ทำมาสิบปีแล้วโอ้โหใช้กระทะไปกี่ใบแล้วก็ไม่รู้นะ
ป้าบอกนับไม่ถ้วนแล้วลูกเอ้ย ใช่เพราะขายดีมาก
แล้วยิ่งตอนขายอยู่ที่กรุงเทพวันละสามหมื่นไม่ธรรมดานะคะ
คุณชายามิดชัยบอกแบบนี้นะคะอ่านมาถึงตรงนี้แล้ว
หลายคนบอกว่ารสลินคุณปุ้ยคุณบอกสักทีเถอะ
ปักหมุดให้สักทีว่าร้านป้าผัดไทยกระทะทะลุเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ
อะบอกให้เลยค่ะเส้นทางนะคะปักหมุดเลย
ไปตามเส้นทางผ่านหอนาฬิกาอำเภอด่านช้างมาขึ้นทางเขื่อนกระเสียวเพียงสองร้อยเมตรนะคะ
ก็จะเจอร้านปกติค่ะร้านผัดไทยทะลุนะคะเปิดให้บริการทุกวัน
คือเมื่อก่อนเปิดขายตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงตีสอง
แต่ช่วงโควิดระบาดเนี่ยนะคะ
ตามคำสั่งจังหวัดสุพรรณบุรีก็เลยมีการปรับเปลี่ยนเวลา
บอกให้ก็ได้ว่าตอนนี้แกเปิดขายคือตั้งแต่เที่ยง
เรื่อยไปจนถึงสามทุ่มนะคะ
น่าทานและเอกลักษณ์ในการผัดให้น่ากินมันก็ต้องเคาะเนอะ
ต้องเสียงดังด้วย ใช่ แล้วดูเส้นเนี่ยไม่แฉะนะ

อาการออกเลยนะแต่ว่าหิวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว